ที่เลยแล้วดิฉันจะพาคุณสองคนไปที่นี่
เพราะที่นี่เนี่ยคึกคักตลอด
ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานวันหยุดราชการวันหยุดเสาร์อาทิตย์

เอองั้นไปเลยเกาะคำชโนธค่ะ
ดินแดนพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาบ้านโนนเมืองจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้นี่เอง
คนเยอะทุกช่วงนะคุณนะแต่ในช่วงนี้ก็คือใกล้วันออกพรรษาแล้ว
ประชาชนก็จะคึกคักแล้วก็เยอะแน่นเป็นพิเศษนะคะ
ไปจนถึงไปขอโชคขอลาบกันด้วยถึงขนาดที่ว่าต้องมีการต่อแถวแล้วก็เข้าคิวกันเลยนะ
เพราะว่าคนเยอะจริงจริง นอกจากนั้นนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะนอกจากบริเวณศาลพ่อปู่แม่ย่าตรงนี้แล้วเนี่ย
มุมที่มวลมหาประชาชนเดินทางไป
หลังจากกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็คือ

ต้องมาบริเวณต้นมะเดือยักษ์เนี่ยคุณผู้ชมนี่
ตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้เป็นต้นชะโนด
แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงต้นมะเดือยักษ์อีกอะไรแบบนี้นะคะ
ต้นใหญ่มากคือถามว่าไปทำไม
ตอบเลยไปถ่ายรูป
ใช่ ทุกคนไปนี่คือจะไปถ่ายรูปตรงนั้น ไม่คือจะไปถ่ายรูปเฉยๆอะ เซลฟี่เหรอ ไม่ได้เซลฟี่ด้วยนะ

เดินออกแล้วไปอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณลานพิธี
ไปดูขันน้ำมนต์อันนี้เป็นสารบริเวณต้นมะเดือเหมือนกันนะคะ
แต่หลายคนเขาก็หวังกันนั่นแหละ
คุณมาถึงที่นี่มาขอโชคขอลาบกันนะว่ากันแบบนี้ก็อยากจะให้มีโชคมีลาบกับตัวเองนะคะ
เอาบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันสำหรับบรรยากาศภายในเกาะคำชโนธ
แต่ว่าขอย้ำนะใครจะไปที่เกาะคำชโนธเขามีมาตรการเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยนะคะ
ก็คือคุณจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนที่จะเข้าไป
แล้วที่สำคัญขยงขยะอะไรอย่างนี้ถือออกมาเก็บแล้วทิ้งด้านนอกนะจ๊
ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของเกาะคำชโนธด้วยนะ